ท่านผู้ชมครับมีหนุ่มรายเดอร์คนหนึ่งก็เสพยาพีกัญชาจนเกิดอาการหลอน
แล้วก็ฟันเมียตัวเองจนเสียชีวิตนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็ไปหึงหวง
ระแวงว่าเมียเนี่ยจะมีผู้ชายคนอื่นค่ะแต่ความจริงแล้วเขาก็
จ้างรายเดอร์จ้างมอเตอร์ไซค์มาส่งบ้านอะ เนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติอะ
ก็ไปหึงเขาแล้วก็ไปเสพยาอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารที่เป็นตึกแถวสามชั้นในซอยจันทร์ห้าสิบเอ็ดถนนจันทร์
เขตบางคอแหลมกรุงเทพ หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อพลอยนะฮะเธออายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
อยู่บนห้องนอนชั้นสองของบ้าน มีผ้าสีเหลืองก็ห่อตัวไว้นะฮะ
สภาพศพของพลอยก็ถูกฟันเข้าที่ศีรษะใบหน้าแล้วก็ลำคอแขนทั้งสองข้างด้วยนะครับ
มีมีดดาบยาวสองฟุตเปื้อนเลือดเนี่ยตกอยู่แถวนั้นโอ้โหดูสิ
คือยาวโหแล้วเลือดก็สาดกระเซ็นไปหมดเลยอะ
คนก่อเหตุคือสามีของเธอนะฮะสามีของพลอยนะครับชื่อนายรุ่งโรธนะครับ
อายุยี่สิบสี่ปีนะอายุเท่ากัน คนที่จับตัวนายรุ่งโรจน์เอาไว้ก่อนจะเรียกตำรวจมาคุมตัวไปเนี่ย
ก็คือพ่อของนายรุ่งโรจน์นะฮะ ตอนที่ตำรวจมาถึงก็นายรุ่งโรจน์ก็ยังเมายังมึนอยู่นะครับ
พูดจาไม่รู้เรื่อง นี่นะครับเมื่อคืนนี้นะครับตอน ตีสามนะฮะ
นายรุ่งโรธนะครับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เดี๋ยวรอฟังนะ
ตอนที่เอาตัวมาสอบปากคำวันนี้เขาจะว่ายังไงนะครับ ค่ะ
ทีมข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
บริเวณนี่ซอยทางเข้าก่อนถึงบ้านหลังเกิดเหตุเล็กน้อย
ช่วงตีสามเจ็ดนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เป็นช่วงที่ตำรวจมาถึงนะครับ
หลังจากที่พ่อของนายรุ่งโรธเนี่ยโทรไปแจ้งตำรวจสายตรวจก็มาเลยนะฮะ
รถกู้ภัยก็มานะครับเพราะว่าพ่อเนี่ยโทรไปแจ้งว่าลูกชายเนี่ย
ทำร้ายเมียจนเสียชีวิต จากนั้นนะฮะตีสามสี่สิบเจ็ดนาที
ก็เริ่มมีตำรวจเนี่ยทยอยเดินทางมาเพิ่มเติม
จนเต็มหน้าบ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็คุมตัวนายรุ่งโรธผู้ก่อเหตุ
นี่ฮะ ออกมาขึ้นรถตำรวจที่จอดอยู่ปากซอย
ในสภาพไม่สวมเสื้อแต่ยังแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยนะฮะ
คือเมานะมึนหลอนยาเสพติดนะครับ
พ่อของนายรุ่งโรจน์นะครับ วันนี้ก็ เนี่ยต้องทำความสะอาดบ้านนะ
แต่ยังมีคราบเลือดต่างของลูกสะพ้ายเนี่ยติดอยู่ตามผนังห้อง
เมื่อคืนนี้พ่อบอกพ่อนอนอยู่บนชั้นสามของบ้านนะฮะ
เป็นตึกแถว๓ชั้น ห้องลูกชายเนี่ยอยู่ชั้น๒
ได้ยินเสียงดังจากห้องลูกชายเหมือนคนเครื่องของใส่ผนังแล้วมันเงียบหายไป
ก็เลยเดินลงมาดูลูกชายที่ห้องจังหวะนั้นลูกชายเปิดประตู
ออกมา แล้วบอกว่าได้ฆ่าเมียเนี่ย ตายแล้ว พ่อก็เลยเดินเข้าไป
ดูเห็นลูกสะพ้ายถูกฟันถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วจริง
มีเลือดเนี่ยเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยพ่อบอกพ่อเอง
ก็โอ้โหต้องตั้งสติให้ลูกพ่อก็โมโหทำไมลูกไปทำลูกสะพ้าย
แบบนี้ตบหน้าลูกไปทีนึงลุงโรดลูกชายก็พยายามจะวิ่งหนี
พ่อเลยไปล็อกตัวไว้แล้วก็โทรเรียกตำรวจให้มาจับตัวลูกชาย
นี่ติก็ขออนุญาตขึ้นไปดูบนห้องที่เกิดเหตุนี่ฮะไม่ว่า
ตามพื้นพ่อจะเช็ดเลือดอะไรก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับคุณพ่อบอก
ว่าก่อนหน้านี้ลูกชายกับลูกสะพ้ายไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้
ลูกชายคือรุ่งโรธเนี่ยไปเข้าใจผิดไปเข้าใจผิดว่าพลอยภรรยา
ส่งที่บ้าน ก็ไปเข้าใจผิดเขา ลูกชายก็เลยหนีกลับมาอยู่ที่
บ้านมาอยู่ได้เดือนนึงลูกสะพ้ายตามมาง้อ นะ แต่ ลูกชายเนี่ย มา
ติดยาเสพติดหลอนยาเสพติดมาพีกัญชาอีกตั้งแต่กลับมาอยู่ที่
บ้านเนี่ยพ่อบอกเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมบางทีพูดคนเดียวก็
มีบอกจะมีคนมาฆ่าก็มีนี่ฮะพ่อบอกขอให้ตำรวจดำเนินคดีอย่าง
เต็มที่ไปเลยยังไงก็ไม่ประกันตัวให้อย่างเด็ดขาด
เพื่อนของพลอยบอกว่าก่อนหน้านี้สองวันนะครับพลอยเองเนี่ยกิน
ยาฆ่าตัวตายนะฮะหวังว่าจะฆ่าตัวตาย
เข้าใจผิดหาว่าพลอยมีคนอื่นทั้งที่พลอยไม่ได้มีใคร
เธอเนี่ยเป็นคนพาพลอยไปส่งโรงพยาบาล หมอเนี่ยช่วยล้างท้องช่วยชีวิต

พอออกจากโรงพยาบาลมาพลอยก็บอกว่าจะกลับไปหารุ่งโรธอีก
จะต้องพารุ่งโรธเนี่ยไปบำบัดยาเสพติดให้ได้ เธอบอกเธอมี
สุดท้ายที่คุยกับพลอยนะฮะคือห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ นี่เห็น
ไหมฮะเพื่อนของพลอยนะพลอยก็แชทมาหาอ่านี่ตรงไหนฝั่งเอาเป็นว่าเธอบอกว่า
เนี่ยถ้าเกิดจะไปหารุ่งโรธเนี่ย คิดให้ดีนะ ถ้าไปหาแล้ว
เกิด มันฆ่าขึ้นมาจะทำยังไง ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายเนี่ย เธอจะ

ฆ่าจริงค่ะเพราะมีช่วงหนึ่งที่เธอวีดีโอคอลไปหาด้วยนะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้แม่แล้วก็พ่อของพลอยที่เสียชีวิตนะ
ครับมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับแต่คุณพ่อ
บอกทำใจไม่ได้ไม่ขอขึ้นไปแล้วก็แล้วกันนะฮะก็มีแม่ที่ถือ
รูปของลูกสาวขึ้นไปบนชั้นสอง บนห้องที่เกิดเหตุนะครับ พ่อบอก
ที่ผ่านมาอดทนทำงานเลี้ยงลูกสาวตั้งแต่เด็กจนโต แต่ลูก
ต้องมาจบชีวิตเพราะผู้ชายคนนี้ยังไงก็ไม่ยกโทษให้
อย่างเด็ดขาด ที่เจ็บใจหนักก็คือก่อนหน้านี้ลูกสาวเนี่ยโทร
ไปศูนย์บำบัดนะ เพื่อจะให้มารับตัวนายรุ่งโรธสามี ไปบำบัดยา
เสพติด ทางศูนย์แจ้งว่าตอนนี้เตียงเต็มอยู่ ยังไม่สามารถ ค่ะ
รับไปบำบัดรักษาได้ สุดท้าย คนติดยาที่อยู่ที่บ้าน คลุ้มคลั่ง

ผมทำงานเหนื่อยแทบตายผมเลี้ยงลูกผมมาอย่างดีพอเจอนี่แหละไอ้นรกนี่แหละ ลูกผมถึงเปลี่ยน
ไปอะ

ผู้ก่อเหตุนะครับ เมื่อช่วง สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะฮะหลังจากก่อเหตุเอาไว้
ช่วงตีสองตีสามนี่ครับ ตำรวจก็คุมตัวมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อมา
สอบปากคำเพิ่มเติมนี่รุ่งโรจน์เห็นไหมฮะ นักข่าวก็พยายามไปสอบถามนะเกี่ยวกับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นเจ้าตัวบอกเมื่อคืนนี่ดูดกัญชาไม่รู้ตัวว่าทำ
คืนนี้พลอยเนี่ยบังคับให้ผมนอนแต่ผมยังไม่ง่วง กำลังนั่งดู
ข่าวอยู่กำลังสวดมนต์อยู่ แล้วจากนั้นไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้บอกอยากขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปอยากจะกราบเท้าพ่อของตัวเอง
ที่ก่อเหตุแบบนี้ นี่ฮะพ่อก็มาดูนี่มารอดูลูกนี่เห็นไหมฮะ
เอาเลยเอาเอาเลยเอาเลยเอาพ่อพ่อให้อภัยนะพ่อ
ไปทำเขาทำไม กูถามมึง พ่อใจเย็นๆพ่อใจเย็นพ่อ
พลอยมันดีมากเลยรู้ป่ะเนี่ย

หนูไม่ได้มีเจตนาร้ายพ่ออโหสิกรรมให้หนูนะ

เออโอเคเออ
มึงไปทำเขาทำไมอยากจะรู้แค่นั้น
เออโอเคเออเอาไปนะ

ไม่ใช่แล้วเมียมึงดีมากเลย
คือไม่มีเจตนาร้ายนี่ฟันเขาตายเลยนะฮะ
บอกผมเด็ก ยี่สิบสาม เอง

คือ คนที่ต้องมากราบเท้าเนี่ย
ไม่ใช่พ่อตัวเองต้องไปกราบเท้าพ่อกับแม่ของคนตายเขานะ

ต้องไปกราบเขาเลยแหละเพราะคุณไปฆ่าลูกเขา
ต้องไปขออโหสิกรรมจากเขาอะ
พ่อน้องพลอยบอกเขาเรียกเขาเลี้ยงลูกเขามาตั้งแต่เด็กอะจนโตอายุยี่สิบสาม
แล้วสุดท้ายมาถูกมาถูกสามีที่ติดยา

ลูกสาวเพิ่งโทรไปหาศูนย์บำบัด
จะมาให้เอาตัวสามีไปบำบัดน่ะ

แล้วแต่เธอก็พยายามที่จะกลับมาดูเพื่อจะพาไปบำบัดให้ได้
ก็เป็นห่วงนี่ไงพ่อถึงบอกไงว่าพลอยมันดีมาก
เมียมึงมันดีมากเลยมึงทำเขาทำไม
แต่พ่อของพลอยบอกศูนย์บำบัดแจ้งว่าตอนนี้เตียงเต็ม

เผื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูอยู่นะฮะ
เพื่อท่านรัฐมนตรีคอรมอใหม่จะเข้าทำงานกัน
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องผมไม่รู้มันจะมีกี่กระทรวง

ปราบทั้งปรามทั้งป้องกันทั้งบำบัดรักษา

เนี่ยเขาบอกเตียงเต็ม หรือต่อให้มีเตียงมีที่บำบัด
พอกลับมา ก็ติดเหมือนเดิมคลั่งเหมือนเดิมอีก
เราจะทำยังไง ยาบ้ามัน มันถูกแล้วกันแล้วแต่แต่นี่
ไม่รู้กี่ชนิดกี่ขนาดนะแต่เมื่อคืนเนี่ยลุงโลศบอกผมดูดกัญชา
ดูจนหลอนทุกผู้ชมครับทางคดีนะครับ
ตำรวจเปิดเผยว่าจากการสอบปากคำนะฮะนายรุ่งโรธเนี่ย
อ้างว่าเครียดสะสม มีเรื่องกระทบจิตใจ
ระหว่างตัวเองกับภรรยานะ แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยลงมือ
ทำร้ายภรรยาเลยเพราะรักกันมากแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะฮะ
เพราะนี่แค่คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุเนื่องจากต้องให้ความเป็นธรรม
กับคุณพลอยเธอด้วย เพราะเธอเสียชีวิตแล้วไม่สามารถ ค่ะ
มากล่าวมาบอกมาชี้แจงอะไรได้เนื่องจากในที่เกิดเหตุอยู่ในห้องกันสองคน
ตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แต่ตรวจปัสสาวะเนี่ยไม่พบสารเสพติดนะฮะแต่มีประวัติเคยเสพ ยาเสพติด
แล้วก็เสพกัญชาต่อเนื่องมาหลายปีด้วยเมื่อคืนเขาก็อ้างว่าเขาเสพกัญชาอีก

เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวร้องไห้เนี่ย